แน่นอนนะครับเรื่องของวันวาเลนไทย

มีการปลูกกุหลาบมากที่สุดเลยนะครับ

คุณอัญชรีสิริมั่วจะพาลงพื้นที่
ไปชมพื้นที่ปลูกกุหลาบใหญ่ที่สุด
ในประเทศไทยครับที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก

จากรายงานครับ กุหลาบสีชมพูสดใสชูช่อพร้อมเก็บเกี่ยวกำลังให้ผลผลิตงดงามที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก แหล่งเพาะปลูกกุหลาบที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เพราะความเหมาะสมของสภาพอากาศ

ด้วยอากาศของที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนี้

แล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์ดี
กุหลาบที่ออกไปก็เลยเป็นผลผลิต
ที่มีคุณภาพดอกใหญ่สวยงามดก

ปลูกกุหลาบจะใช้กิ่งพันธุ์อย่างที่นี่

ขาวชมพูเป็นหลัก ที่สำคัญกุหลาบต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะเป็นดอกไม้ที่มีความเสี่ยงเรื่องของแมลงสูงค่ะ
การเก็บกุหลาบมักตัดในช่วงเช้า จากนั้นจึงส่งมาที่โรงเรือนเพื่อคัดแยกตามขนาด แบ่งเป็นสองไซส์คือเบอร์หนึ่งและเบอร์สอง
ก่อนจะมัดรวมกันเป็นกรรมกำละห้าสิบดอก
ใส่ลองหล่อน้ำไว้เพื่อรถมารับนำไปจำหน่ายต่อค่ะ
อย่างที่ไร่ปฐมเพชรปลูกกุหลาบถึง สามสิบ ไร่
สามารถตัดขายได้วันละ สองถึงสี่หมื่น ดอกต่อวัน
เป็นช่วงที่ดอกไม้แพงที่สุด ของต้นเดือนนะ
แต่ว่าพอเลยไปแล้วก็จะกลับสู่สภาพปกติ
ก็ประมาณสัก สองสามเท่าตัว
มันจะไปพลิกจริงๆสำหรับคนสวนนะ
ก็ประมาณสักวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณเนี้ย
คือประมาณประมาณสี่ห้าวันและก่อนที่จะถึงวันวาเลนไทน์
ก็จะมีราคาสูงขึ้นมานิดนึง
แต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากมาย

จะต้องดูแลต้นกุหลาบให้ออกดอกได้มากที่สุด
โดยเฉพาะกุหลาบแดงและกุหลาบขาว
เป็นที่ต้องการของตลาดมาก
ชาวสวนจึงยืดเวลาในการเก็บเกี่ยวดอกกุหลาบออกไป

เพื่อป้องกันดอกบานเร็วกว่าปกตินั่นเองค่ะ
มันจะเลื่อนเวลาอยู่ไปอีกประมาณสองวันถึงสามวัน
ก็คือปกติแล้วกุหลาบเนี่ย
ถ้าเราไม่มีอะไรไปรัดเขาไว้เขาก็จะบานไปเลย
แต่พอเราเอาโฟมไปสวมตั้งแต่เล็กแล้วรัดเขาไว้

อายุเขามากขึ้นแต่เขาบานไม่ได้ก็จะอวบขึ้น
ก็เหมือนกับ อายุมากขึ้นก็จะโตขึ้นอยู่ในนี้
แล้วเวลาคนที่ซื้อไปแล้วต้องการ
ก็ไปชักโฟมออกเขาก็จะบานตอนนั้นเลย
สาเหตุที่ชาวสวนเลือกใช้วิธีนี้
เพราะว่ากุหลาบไม่สามารถเร่งให้ออกดอกตามความต้องการได้
เก็บเกี่ยวได้ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ

แต่ถ้าหนาวนานดอกก็จะเติบโตช้าตามไปด้วย
สภาพอากาศจึงเป็นปัจจัยกำหนดว่า
จะมีดอกกุหลาบออกสู่ตลาดมากน้อยแค่ไหน
และเป็นที่มาของราคาดอกกุหลาบในช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยค่ะ
สำหรับราคาดอกกุหลาบหน้าสวนเฉลี่ยตลอดทั้งปีนะคะ

แต่ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์อย่างนี้นะคะ
จะปรับขึ้นมาเป็นดอกละ ห้าถึงสิบ บาทค่ะ
ทั้งนี้เป็นเพราะว่าความต้องการในท้องตลาดมีมากขึ้น
ในขณะที่ผลผลิตมีเท่าเดิมค่ะ
ส่วนราคาดอกกุหลาบในอนาคตมีแนวโน้มสูงขึ้น
เพราะเป็นพืชที่มีต้นทุนสูงและมีปัญหาขาดแคลนแรงงาน
ส่งผลให้มีผลผลิตออกมาน้อยลง
ซึ่งสวนทางกับความต้องการดอกกุหลาบที่เพิ่มขึ้น

เพราะดอกกุหลาบสื่อความหมายถึงความรัก

ที่ดอกไม้อื่นไม่สามารถซื้อได้ค่ะ อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน